แต่ช่วงนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูสีสันสามการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านหน่อยคลายเครียดนะคะ
ดูสิว่าจะสนุกสนานเฮฮาขนาดไหน
เราจะพาคุณผู้ชมไปยิ้มและหัวเราะกับสีสันกีฬาพื้นบ้านสุดเฮฮากัน
จะสนุกขนาดไหนไปชมกันเลย
เริ่มที่แรกด้วยสีสันความสนุกการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
หนุ่มแข่งไหว้ต้นกล้วยกับสาวแข่งไหว้ตีโป่งจังหวัดพยาว

เป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านที่สนุกจริง
เพราะแต่ละทีมทั้งแข่งทั้งเชียร์กันอย่างเต็มที่
ไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน

ที่จัดขึ้นที่ชุมชนท่าวังควาย
โดยที่ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนเดียว
ที่มีการแข่งขันกีฬาที่มีชื่อว่านุ่มแข่งไหว้ต้นกล้วย

ที่จัดขึ้นทุกปีจนเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน
โดยการแข่งขันจะแบ่งเป็นสองทีม
ได้แก่ทีมสีน้ำเงินและทีมสีเหลือง
ซึ่งจะประเดิมกันด้วยการแข่งขันไหว้ต้นกล้วย
โดยตัวแทนชายหนุ่มของแต่ละสี
จะต้องแข่งว่ายน้ำเกาะต้นกล้วย
เพื่อทำเวลาเข้าเส้นชัย
หากสีไหนว่ายน้ำเกาะต้นกล้วยเข้าเส้นชัยก่อน
เมื่อนุ่มแข่งเสร็จก็ถึงเวลาสาวกันบ้างแล้ว
กับการแข่งขันว่ายน้ำตีโป่ง
โดยสาวตัวแทนแต่ละสีจะต้องนุ่งผ้าถุง
ก่อนจะทำการยกผ้าถุงขึ้นและกระโดดลงน้ำตู้ม
เพื่อให้ผ้าถุงพองลมช่วยพยุงตัว
จากนั้นก็แข่งกันเพื่อว่ายน้ำให้ถึงเส้นชัย
หากสีไหนไหว้เข้าเส้นชัยก่อนก็จะได้คะแนนไป
ซึ่งงานนี้ก็สร้างความสนุกสนานให้กับชาวบ้าน
ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ยังอยู่กันที่จังหวัดพยาวแต่กระเทิบมาอีกตำบล
เพื่อมาดูการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสุดสนุกของผู้สูงอายุกัน
จะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลย
โอ้โห แบบนี้ต้องเรียกว่าสนุกจนลืมอายุเลยทีเดียว
นี่คือการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านผู้สูงอายุจัดขึ้น
ที่โรงเรียนผู้สูงอายุวัดแม่กระโทกหวาก
ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ซึ่งการแข่งขันนี้มีเหล่าผู้สูงอายุกว่าหนึ่งร้อยคน
เข้าร่วมโดยจุดประสงค์ในการแข่งขันครั้งนี้
เพื่อเสริมสร้างสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจ
ให้กับผู้สูงอายุโดยมีการแข่งขันมากมาย
เช่นการแข่งขันสมาธิใช้ช้อนตักน้ำสีใส่ขวด
ให้มากที่สุดในเวลาที่จำกัด
การแข่งกินวิบากที่หากใครกินขนมหมดก่อนเป็นคนแรก

รวมถึงการแข่งปีตาแต่งหน้าที่สร้างเสียงหัวเราะ
ให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดี
ที่ใช้มะเขือยาวผูกเชือกติดเอวไว้
เพื่อตีลูกมะนาวให้เข้าเส้นชัย
ใครบั้นเอวดีตีแม่น
และตีลูกมะนาวถึงเส้นชัยได้ก่อน

ซึ่งงานนี้ก็สร้างความสนุกให้กับเหล่าผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี
ทั้งหมดนี้ก็เป็นสีสันกีฬาพื้นบ้านสุดฮาเฮ
ที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะจ๊ะ